คุณผู้ชมคะสำหรับเทศกาลลอยกระทงที่จะถึงนี้นะคะ

ก็มีการประชุมเตรียมการเพื่อที่จะรับมือ

ที่จะเกิดขึ้นช่วงเทศกาลลอยกระทงประจำปีนี้

พลตำรวจโทอำนวยนิ่มมโนรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเป็นประธานการประชุมร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อเตรียมการป้องกันและแก้ไขปัญหาอุบัติภัยในช่วงเทศกาลลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะโดยกรุงเทพมหานครได้ออกประกาศ
เรื่องมาตรการป้องกันอันตรายจากการจุดและปล่อยบั้งไฟ
พลุ โคมลอย โคมไฟ ซึ่งสอดคล้องกับคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
หรือคอสชในการขอความร่วมมือจากผู้ผลิตและจำหน่ายดอกไม้ไฟโคมลอย
ตลอดจนประชาชนทั่วไปในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานคร ถ้าหากฝ่าฝืนต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี
หรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
พร้อมทั้งห้ามจำหน่ายและห้ามเล่นประทัดจีนทุกชนิด หากฝ่าฝืนนะคะ
ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน สาม เดือน หรือปรับไม่เกิน หกพัน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ
ทั้งนี้ผู้ที่จุดและปล่อยบั้งไฟพลุโคมลอย
จนทำให้อากาศยานในระหว่างการบริการเสียหาย จึงเป็นเหตุให้อากาศยานนั้นไม่สามารถเดินทางทำการบินได้
หรือว่าเป็นเหตุให้เกิดอันตรายต่อความปลอดภัยของอากาศยานในระหว่างบิน มีโทษนะคะ
จะต้องระวางโทษประหารชีวิต จำคุกตลอดชีวิต หรือจำคุกตั้งแต่ สิบถึงยี่สิบ ปี
ตามพระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดบางประการต่อการเดินอากาศปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ
และนอกจากนี้นะคะรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครก็ได้เน้นย้ำ
เทศกาลลอยกระทงปีนี้ห้ามจัดงานรื่นเริงเพราะอยู่ในช่วงไว้ทุกข์
ขณะเดียวกันค่ะ เจ้าหน้าที่จะลงพื้นที่ตรวจความปลอดภัยโป๊ะและท่าเทียบเรือ
ในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ และเปิดสวนสาธารณะ สามสิบ แห่งทั่วกรุงเทพมหานคร
เพื่อรับเทศกาลลอยกระทงพร้อมทั้งรณรงค์ให้ใช้วัสดุจากธรรมชาติ